เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดภาพก่อนแล้วก็อธิบายไปตามภาพ

เดี๋ยวผมจะเปิดเปิด

ใครทำอะไรทำอะไรบ้างนะครับในส่วนเฉพาะที่พูดได้แล้วกันนะครับ
นะแต่ส่วนที่พูดไม่ได้ก็ต้องกราบเรียนขออนุญาตนะฮะแล้วเดี๋ยวก็จะ

นะอ่านั้นเดี๋ยว

นะเดี๋ยวหนึ่งอธิบายเลยครับ เรื่องกับ
เรียนสื่อสื่อมวลชนนะครับ ภาพนี้นะครับเป็น
จากกล้องวงจรปิดนะครับที่ บันทึกภาพนะครับในคืนวันเกิดเหตุ
ถ้าสังเกตเห็นด้านขอบด้านขวาเนี่ย

กล้องนี้จะส่องไปที่โต๊ะนะครับ
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่ไม่เห็นภาพเนี่ย
จะเป็นโต๊ะกลมซึ่งเป็นโต๊ะเวที

ยิงสารวัตรศิวกรแล้วนะครับ
มีการนำร่างของสวัสดิศิวกร

คือดาบชนะนัทนะครับสลาวุฒินะครับ

จะเป็นสารวัตรฝ่ายอำนวยการ
ของทางหลวงนะครับสามคนนะครับ

สารวุฒิอยู่ขวานะครับแล้วก็สวัสดิ์ทางหลวงเนี่ย
สารวัตรฝ่ายอำนวยการจะอยู่ซ้ายมือนะครับ

ทั้งสองคนนะครับวิ่งไปเอารถนะครับ

ใส่เสื้อของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

คันที่นำร่างของสารวัสศิวกร

ไปนำรถส่วนตัวของสวัสดิศิวกร

บริเวณลานจอดรถทางด้านทางเข้าบ้านนะครับ
จะเห็นว่าหลังจากนำร่างมาแล้ว

คันที่ไปปรากฏอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย
ก็ปรากฏว่าตำรวจทั้งสามนายเนี่ย
ได้นำร่างสารวัตรศิวกรนะครับ

พลขับที่ไปนำรถมานะครับ

ก็คือชนะนัทเนี่ยเป็นคนนั่งด้านหลัง
แล้วคอยเอามือเนี่ยอุด
รูกระสุนที่มีเลือดออกมานะครับ
ส่วนอีกสองคนนะครับหายไปไหนนะครับ

คนหนึ่งนะครับต่อไปครับ

สารวัตรฝ่ายอำนวยการนะครับ
เข้าไปช่วยพันตำรวจโทวสินนะครับ

จากงานนะครับมาล้มอยู่ตรงนี้นะครับ

ก็จะมีตำรวจอีกสี่นายเข้ามาช่วยนะครับ
ก็คือจตุรวิทย์นะครับ

นรงค์ก็คือสารวัตรฝ่ายอำนวยการนะครับ
กระโดดขึ้นด้านหลังนั่งคู่ไปกับวสินนะครับ

ขึ้นไปนั่งด้านหน้านะครับ

ที่นั่งอยู่ในรถอยู่แล้วนะครับ

ไปปรากฏอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ปรากฏตามกล้องที่โรงพยาบาลนะครับ

การช่วยเหลือคนเจ็บนะครับ

ทีนี้เราจะให้เห็นนะครับว่าภายในงานเนี่ย

พลเรือนนะครับแล้วก็ตำรวจนะครับ

ตอนประมาณสองทุ่มกว่านะครับ

เวลาเกิดเหตุคือเวลาสามทุ่มยี่สิบหกนาทีนะครับ

ในกระเป๋านะครับมี

นะครับนายหน่องพกปืนตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับ

ก็จะมีนายเด้งนะครับกับนายต่อง

เป็นญาติของกำนันนะครับอยู่ในที่เกิดเหตุ
ในขณะที่มือปืนลั่นไกล

ในลักษณะของปกป้องคุ้มครองกำนัน
นะครับตอนที่เข้ามาเนี่ย

มีการส่งอาวุธปืนให้กับนายเด้งนะครับ

เพื่อใช้ในการคุ้มกันกำนันนะครับ

ตำรวจนะครับที่อ้างว่า

นี่เป็นหนึ่งในหกผู้ต้องหาที่เราจับกลุ่มตัวนะครับ

อันนี้ถอดเสื้อนะครับถอดเสื้อกินเหล้านะครับ

คนนี้แต่งกายครึ่งท่อนก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่เราจับกลุ่มนะครับ

ช่วยเหลือกำนันในการหลบหนีนะครับ

ครบแล้วใช่ไหมครับครับ

ครับอ่า
โอเคไหมนะครับนะเอาผมอธิบาย

เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดภาพไปอีกทีนะครับ

สิ่งที่สังคมสงสัยนะครับว่า
ตำรวจคนไหนให้การเท็จบ้างไม่เท็จบ้าง

เป็นคนช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะฮะ

คนช่วยเหลือคนช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเนี่ย
มันจะมีอยู่เพียงแค่นี้เองนะครับ
ก็มีสวัสดรงค์ดาบสาราวุฒิ

แล้วก็จตเมธิศกรนะครับ

นะครับวันนั้น

ก็ไม่ได้มีการดำเนินการตาม

ก็ปรากฏตามภาพฉายนะครับ
นะเพราะฉะนั้นคำให้การก็จะ
ขัดแย้งกับ ข้อได้จริงนะครับ

ท่านผู้การนำเกียรติคณะพนักงานสอบสวน

พร้อมเครื่องกระสุนปืนบนห้านัดในข้อหาตามภาพที่ปรากฏนะครับ
เพราะว่านายต่องเนี่ยได้เอาปืนมาส่งให้นายเด้ง
นะครับเพราะฉะนั้นก็ดำเนินคดีทั้งคู่
ก็นายต่องเนี่ยได้เอาปืนมาส่งให้นายเด้ง
เพื่อในเด้งได้เข้าไปในบ้านของกำนันนะครับนะ

นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ดำเนินคดีทั้งคู่
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่รับอนุญาตนะครับ
นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นในส่วนตำรวจนะครับก็
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะร่วมกันพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
วันนี้เราก็ไล่ดูกล้องทั้งหมดนะครับ
นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สังคมกำลังคาใจว่าเอ๊ะ

นะเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ย
ในส่วนตำรวจ แทบส่วนใหญ่
มีอาวุธปืนเกือบหมดนะครับ
แต่ว่าก็ไม่มีใคร จับกลุ่มความผิดซึ่งหน้า
ในขณะเกิดเหตุนะครับ

เรื่องการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ต่างนะครับ
หรือที่เรียกเราเรามักจะเรียกว่ามาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะครับนะเพราะฉะนั้น นะ

ตำรวจหลังจากเกิดเหตุแล้ว

เช่นขับรถนำบ้างขับรถตามบ้างนะครับนะ
แล้วก็ไปเป็นคนที่คุ้มกันให้กำนันนกบ้าง
เพราะฉะนั้นเหมือนที่ผมเรียนนะครับว่าแทนที่จะอยู่ข้างเอ่อ
ตำรวจนะช่วยตำรวจนะกลับกลายเป็นไปช่วยผู้กระทำผิด
กับอีกส่วนหนึ่งนะครับเอ่อนายตำรวจระดับสูงนะฮะ
ก็เพ่นหนีแนบนะครับนะไอ้ที่บอกว่าช่วยเขาก็ไม่ได้ช่วยเลย
นะครับก็โกหกทั้งนั้นนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เอ่อ
ย่ำแย่มากนะครับแล้วเพราะฉะนั้นส่วนนี้เดี๋ยวเอ่อ
คณะกรรมการทั้งหมดก็จะร่วมกันพิจารณาในการดำเนินคดีเอ่อ
ทั้งอาญาและวินัยนะครับควบคู่กันไปนะครับนะ
เพราะฉะนั้นส่วนกล้องสองกล้องนะครับนะที่สับสนตั้งแต่
เช้าแล้วนะครับอย่างนี้นะครับ เอ่อ ก็ไล่จนถึงเพิ่งทราบ
เมื่อกี้นะครับเพิ่งหาข้อได้จริงได้เมื่อกี้นะครับเอ่อ
ผมอธิบายกล้องเนี่ยมันมีสิบห้าตัวสิบสามตัวเนี่ย
เปิดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเหมือนที่ให้ท่านเห็นแต่สองตัว
เนี่ยนะครับเราพยายามกู้แต่กู้ไม่ได้นะครับนะ
เราคืออย่างงี้ เรากู้กล้องเนี่ย มีสองตัวนะครับอ่า
ที่ส่องมาบนโต๊ะเอ่อบนโต๊ะจีนเนี่ยนะครับนะ
กล้องทั้งสองตัวเนี่ย ปรากฏว่านะครับนะฮะ
เมื่อกี้เนี่ยทางสำนักงานพิสูจน์หลักฐานเพิ่งถอดบอร์ดออกมาได้
นะครับกล้องมีสองตัวตัวแรกเนี่ยเป็นกล้องที่ไม่ได้ใช้งาน
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามสิงหาคมอันนี้ตัดเราตัดไปนะครับ
ส่วนกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับนะเวลาเนี่ยมันเดินมาที่
สิบนาฬิกาสิบหกนาทีของวันเกิดเหตุนะครับทีนี้เราก็กำลังสงสัยว่า
ไอ้สิบนาฬิกาสิบหกนาทีเนี่ยทำไมมันไม่มีภาพหลังจากนี้
นะครับอ่าก็เมื่อสักครู่เนี่ยเมื่อสักชั่วโมงที่แล้ว
เนี่ยนะครับนะทางสำนักงานพิสูจน์หลักฐานโดยท่านผู้จัดการ
สำนักงานพิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็ได้พยายามจนกระทั่งเอาบอร์ดมา
ถอดได้ นะจึงได้เห็นนะครับว่า สรุปแล้วเนี่ย ครั้งแรก
เดิมเนี่ยที่เราตั้งตั้งสมมุติฐานว่า
มีการดึงปลั๊กมีการถอดปลั๊กมีการตัดสายอันนี้ไม่ใช่
นะครับ คือกล้องตัวนี้เนี่ยเมื่อกี้ที่เอาบอร์ดมาถอด
เนี่ยนะครับเมื่อสักชั่วโมงที่แล้วก่อนผมจะมาถึงเนี่ย
โดยผู้จัดการแมนเนี่ยนะครับนะสรุปแล้ว
กล้องตัวนี้ กำนันเนี่ยไปคนไปกดสวิตช์ให้ปิด
ตอนสิบโมงสิบหกนะครับเอ่อโทษตอนสิบโมงตอนตอนสิบโมงสิบหก
นะครับเพราะฉะนั้น นี่ถามต่อว่าทำไมกำนันต้องไปกด
ให้ปิดนะครับนะเพราะว่ากำนันเนี่ยก็คงจะมีคนมาเตือน
ว่ามีงานเลี้ยงคือในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลากำลังวางโต๊ะจีน
ต่างเป็นช่วงเวลาจัดสถานที่นะครับนะตามภาพที่เราเห็น
นะครับในเวลาขนาดนั้นกำนันก็อยู่ในบ้านนะครับ
แล้วก็กำลังจัดโต๊ะจีนกำลังเตรียมสถานที่เอ่อผม
ไอ้การจัดงานเนี่ยนะไอ้กล้องเนี่ยมันต้องไม่ให้เห็น
ตั้งแต่เวลาสิบโมงสิบหกนะครับนะเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้กล้องเนี่ยถึงไม่มีการจับภาพตั้งแต่สิบโมงสิบหกนะครับ
แต่ว่าถ้าท่านเห็นในเหตุการณ์เนี่ยนะครับนะผมจะพูดให้ฟังว่า
เหตุการณ์ในการยิงเนี่ยนะคือในการเข้ามาในงานเนี่ยนะครับนะก็คงไม่มีใครนึกว่าจะมีเหตุรุนแรงขนาดนี้
แต่ว่าผมก็อธิบายต่อว่าเมื่อเข้ามาในงานแล้วเมื่อมีการโต้เถียง
ก็เริ่มมีการเคลียร์คนออกไป
กำนันก็เริ่มมีการไปคุยกับไอ้หน่อง
แล้วจากนั้นก็นำมาสู่การยิง
โดยวันนี้นะครับเรามีพยานฐานที่ยืนยันชัดเจนว่ากำนันเป็นผู้สั่งยิง
นะครับนะเพราะฉะนั้นในเหตุการณ์ดังกล่าวเหล่านี้
แต่ตำรวจเนี่ยต่างคนต่างออก ต่างคนต่างทิ้งหน้าที่
แทนที่ตำรวจบางส่วนอยู่ในโต๊ะเดียวกัน
เห็นความผิดซึ่งหน้าแทนที่จะเข้าจับกลุ่มก็ไม่จับกลุ่ม
อันนี้ถือว่าเป็นการไม่ทำหน้าที่ไม่ปฏิบัติหน้าที่อันนี้ชัดเจน
ส่วนตำรวจที่ไปบอกว่ามีการเอาคนเจ็บไปส่ง

แต่ท่านจะเห็นว่า เอาคนเจ็บไปส่งแค่ห้าคน
แล้วแถมสวัสนรงค์

นะนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไม่มีใครช่วยเลย
นะครับนะต่างคนต่างหนีต่างคนต่างเอาตัวรอด
นะครับนะเพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นข้อได้จริงนะฮะในที่เกิดเหตุ
นะครับนะเพราะฉะนั้นรายละเอียดก็จะเป็นตามนี้นะครับ
ส่วนจะแจ้งข้อหาใครบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะพิจารณากัน
นะในวันหยุดนะครับนะแล้ววันอังคารเช้าสิบโมง
ก็จะประชุมทุกส่วนนะครับทั้งสตงปวชปปง.
วันนี้ผมต้องเรียกว่าในเรื่องพยานฐานมัดกำนันต่างเนี่ยมัน
มันชัดเจนแล้วมันจบแล้วนะครับนะแต่ว่าการดำเนินการขยายไล่ต่อ
ที่เราจะไล่หนึ่งร่ำรวยผิดปกติ เส้นทางการเงินเงินมาจากไหน
นะครับนะอันนี้ต้องตอบให้ได้นะครับตัวเองเป็นภาระที่ต้อง ตอบให้ได้
สองในเรื่องของการประกอบธุรกิจการประมูลงานต่าง
กว่าโครงการนะซึ่งอันนี้มันยิ่งกว่าปีปกติ
อภิมหาผิดปกติ ก็ต้องไปตรวจสอบเหล่านี้เป็นต้น
โดยสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะ กรมสรรพากรมีการเลี่ยงภาษีหรือไม่
วันนี้มันก็ต้องขุดลากถอนโคนกันแบบนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเอ่อ
ถ้าไม่ผิดนั้นไม่เป็นไรนะครับเราให้ความเป็นธรรม
แต่ถ้าผิดเมื่อไหร่นะก็ต้องนำมาสู่การดำเนินคดีความผิด
ฐานอาญาฟอกเงินยึดทรัพย์นะรวมถึงมาตรการรวมถึงมาตรการทางภาษี
นะครับนะอันนี้ก็เป็นเป็นการดำเนินการนะครับนะฮะสื่อมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ

อันนี้เนี่ยเราต้องไปสอบเขาอีกส่วนหนึ่งนะครับ
แต่ว่าวันนี้ เราเนี่ยสันนิษฐานว่าเขาตั้งใจคือไอ้การปิดเนี่ยเขาต้องตั้งใจปิด
เพราะว่าสวิตช์เนี่ยคือที่เขาปิดกล้องตัวนี้เพราะว่ามันเป็นกล้องที่ส่องมาที่โต๊ะ
แล้วในเวลานั้นเนี่ยกำลังมีการเตรียมจัดโต๊ะจีนอยู่
ก็คงเป็นธรรมชาติคือคือเขาคงไม่ได้คิดจะสังหารในตอนนั้นนะครับนะ
แต่ว่าก็ต้องปิดไว้อะเพราะอาจจะมีคนเตือนว่าเอ้ย
คือกำลังจัดเตรียมงานอยู่ในบ้านก็คงเห็นว่าอ้าวกล้องมันเปิดอยู่
ก็มันมีสองตัวอีกตัวหนึ่งก็เสียคือไม่ใช่เสียคือไม่ได้ใช้ตั้งแต่ยี่สิบสามสิงหา
อีกตัวหนึ่งก็เดินมากดสวิตช์ปิด เดิมทีเนี่ยเราตั้งสันนิษฐานที่ผมให้สัมภาษณ์เมื่อเช้า
เพราะว่า เราหาคำตอบไม่ได้เราก็ตั้งเราก็เลยตั้งสันนิษฐานว่ามันตัดหรือเปล่า
ผมขนาดเอาท่านรองอาคมมาเนี่ยรองผู้จัดการสำนักงานเทคโนโลยีและสารสนเทศ
เราก็สันนิษฐานว่าหนึ่งตัดสายทิ้งนะสอง ดึงปลั๊กออก
แต่ว่าบังเอิญว่าเมื่อชั่วโมงที่แล้วเนี่ยท่านผู้จัดการอิทธิพลเนี่ยท่านเพิ่งไปถอดบอร์ดออกมาได้
ก็เลยทำให้รู้ว่าอ๋อมันไม่ใช่การดึงปลั๊กออกแล้วมันเป็นการเดินไปกดเลยง่าย
อันนี้ก็ประเด็นนี้ก็เคลียร์ เมื่อเดินไปกดมันก็ไม่มีภาพอยู่แล้ว
นะครับอันนี้ยิ่งชัดเจนนะครับนะเพราะฉะนั้นถามว่า ทำไมตรงนี้เราต้องไปสอบเขานะ
แต่ว่าสันนิษฐานในทางการสืบสวนก็คือว่าคนธรรมดาเมื่อจะจัดเลี้ยงนะ
ก็ไม่อยากให้ใครเห็นภาพส่วนหนึ่งอาจจะมีผู้ใหญ่มาเตือนเขาบ้าง
นะว่าเวลากินเลี้ยงก็ต้องไม่ให้ใครเห็นเวลาในโต๊ะมันมีคนหลายคนแล้วก็เชิญคนหลายคนนี่
ชวนเชิญทั้งผู้กลับไม่รู้กี่ที่นะครับสารวัตรไม่รู้กี่ที่
นะครับแล้วก็เขาก็รู้อยู่แล้วว่าเวลากินมันกินกันหนักนะครับ
แต่ถามว่าการยิงเนี่ยมันไม่ได้เกิดตอนสิบโมง
นะแต่มันเกิดในขณะที่สารวัตรสิวเขาเข้ามานะครับ
ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าสารวัตรสิวเขาเข้ามาได้แป๊บเดียว นะครับนะได้แป๊บเดียวก็เกิดการยิงนะครับ
ก็แสดงว่า ก็ต้องมีการถกเถียงนะครับแล้วพูดคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะครับ
แต่จะเห็นได้ว่าในงานลูกน้องกำนันนั้นมีปืนหมดนะครับ
แล้วตำรวจก็มีปืนนะครับนะแต่ว่าเวลาเกิดเหตุแล้วเนี่ยเนี่ยอย่างไอ้นองเนี่ยพกปืนตลอดนะครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ผมสรุปอย่างนี้ก็เป็นความฮึกเหิมนะความคึกขนองนะ
ก็ ก็เหมือนที่ต้องเรียนว่า กำนัน แบบนี้เนี่ยในอดีตอาจจะทำได้นะครับ
แต่วันนี้มันหมดเวลาแล้วนะครับนะเพราะว่ามันมีกล้องทั้งกล้องอะไรต่างจับเยอะแยะไปหมด
พยานฐานมันไปไม่รอดนะครับนะ
ครับผมมีคำถาม การตระเตรียมไว้ก่อนเนี่ย ความหมายของคำว่าตระเตรียมไว้ก่อนก่อนเกิดเหตุหรือเปล่าคะหรือว่าตระเตรียมยังไง คืออย่างนี้คำว่าตระเตรียมไว้
ก่อนเนี่ยความหมายของที่ผมพยายามอธิบายนะครับ
ก็คือว่า คือในงานเนี่ยนะครับเราจะเห็นภาพได้ว่าไอ้ต๋องเนี่ยส่งปืนให้เด้ง นะครับ
ก็คือทุกคนที่เข้ามาในงานเนี่ยรู้แน่วันนี้ ถ้ามีเรื่องก็ต้องพร้อมใช้อาวุธ นะครับ
นะก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงการปฏิบัติหน้าที่โดยเคร่งครัดของสารวัตร
คือทุกคนในงานก็ต้องรู้ว่า ลูกพี่เนี่ยกำลังมีปัญหาอยู่กับสารวัตรคนนี้
นะแล้วก็วันนี้ก็เรียกสารวัตรมาเคลียร์นะเพราะฉะนั้นทุกคนก็มีปืนเตรียมทั้งหมด
นะก็เอ่อก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเอ่อถ้ามีปัญหาก็ต้องยิงกันนะครับ
นะอันนี้ก็คือการตาเตรียมไว้ก่อนนะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ย
กล้องวงจรปิดมันมีมากกว่านี้นะครับนะเอ่อก่อนจะมีการยิงกันนะ
ผม ไม่ได้ให้ดูภาพแล้วกันนะครับก็มีการเคลียร์
เอาคนแก่เนี่ยออกไปก่อนนะครับให้เดินออกไปก่อนนะครับ
แล้วก็มีการเปิดทาง รถต่างเพื่อเตรียมออก
เพราะฉะนั้น ไอ้วิธีการแบบนี้นะครับมันก็คือการรู้แล้วว่าจะต้องมีการยิง
นะครับเอ่อแล้วตัวกำนันก็ออกมาคุยกับ นายหน่อง นะครับ
ก่อนที่จะมีการยิงนะครับแล้วอีกอย่างกำนันก็เป็นคนส่งสัญญาณ
ซึ่งวันนี้พยานฐานท่านรองเนี่ยก็สอบไว้ชัดเจนนะครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องของกำนันนะครับเรื่องพยานฐานเนี่ยเอ่อ
จบสนิทนะครับนะยังไงก็ไม่รอดนะครับนะ
แล้วก็เหลือเรื่องอีกที่เราต้องขยายไปอีกเยอะ
เราจะขยายไปยังเอ่อทุกส่วนนะครับที่มีการเอ่อ
ประมูลงานนะครับก็คงจะพบ อีกเยอะแล้วมันก็จะลามไปถึงตัวเจ้าที่รัฐด้วย
นะครับนะอันนี้ผมก็ต้องเรียนไว้ก่อนนะครับ
คืออย่างนี้จากการ สืบสวนสอบสวนเนี่ยนะครับ
ก็มูลเหตุขัดแย้งก็เป็นเรื่องการประกอบธุรกิจนะครับ

ก็เอ่อมีการขอหนึ่งมีการขอลูกน้องด้วยใช่ไหม
การขอลูกน้องด้วยใช่ไหม ใช่ครับมีการขอลูกน้องในงานนะครับ
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากการปฏิบัติที่ที่เคร่งครัดครับ ก็หนึ่งนะครับ
ก็มีสองกรณีนะครับมูลเหตุสำคัญนะครับ
สองก็มีปัญหากันมาเรื้อรังนะครับนะตั้งแต่สารวัตรเอ่อ
เข้ามาเขาก็ปฏิบัติหน้าที่โดยเคร่งครัดนะครับเราก็ต้องเข้าใจว่าเอ่อ
รถของเขาเป็นรถบรรทุก การวิ่งก็ต้องบรรทุกน้ำหนักเกิน
นะครับนะเพราะฉะนั้นในเมื่อสารวัตรปฏิบัติหน้าที่
เคร่งครัดไอ้รถที่บรรทุกน้ำหนักเกินมันก็ไม่สามารถบรรทุกน้ำหนัก
เกินได้นะครับเมื่อไม่สามารถบรรทุกน้ำหนักเกินได้
นะครับเอ่อก็กำไรมันก็น้อยลงนะครับนะเพราะฉะนั้นเอ่อ
ส่วนนี้เอ่อก็เป็นเหตุเป็นมูลเหตุนะที่ทำให้เอ่อมีการเอ่อ
รู้แก่อำนาจนะถึงขนาดใช้อาวุธปืนแล้วก็สั่งยิงนะครับ
อันนี้มูลเหตุมาจากเรื่องนี้นะครับนะมูลเหตุนั้นไม่มีเรื่องอื่น
นะครับนะก็เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ อย่างเคร่งครัดของตัวสารวัตร
นะครับนะเพราะฉะนั้นในส่วนคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน
เราก็ต้องทวงความเป็นธรรมนะคืนให้กับตัวสารวัตรนะครับ
นะเพื่อให้เห็นเป็นแบบอย่างนะครับนะว่าการเอ่อ
การที่เหิมเกลิมแบบนี้เนี่ยนะครับก็ต้องเจอมาตรการขั้นเด็ดขาด
นะครับในการดำเนินคดีอาญานะครับแต่เราก็ต้องยึดหลักกฎหมาย
ดำเนินการอย่างเป็นธรรมนะครับโดยยึดหลักความเป็นธรรมนะครับ
ครับกล้องวงจรปิดในการช่วยเหลือนะฮะไม่ได้ปรากฏภาพของ
ภูมิกับเบิ้มแต่ว่าไปเจอที่โรงพยาบาลมีมุมไหนไหมครับ
ที่จับภาพว่าภูมิกับเบิ้มได้ขึ้นรถไปในขณะช่วยเหลือ
อะไรอย่างเงี้ยฮะมีมีภาพท่านภูมิกับขึ้นรถกระบะไปนะครับ
คันนั้นนะครับที่ขึ้นกระบะแล้วก็ไปปรากฏที่โรงพยาบาลครับ
จะเห็นตัวมันจะเล็กมากไกลมากนะครับครับ
ไอ้ไอ้ภาพเนี่ยภาพภาพถามว่าภาพเห็นไหมใช่ไหมอ๋อ
ภาพภาพเราไม่มีภาพตรงนั้นนะครับแต่ว่าเราเอ่อ
เรามีเรามีประจักษ์พยานที่ยืนยันและการสอบพยาน
นะเพราะว่าไอ้กล้องมันปิดไปนะครับนะ
เอ่อก็มีทั้งทั้งสองส่วนนะครับมีทั้งสองส่วน
ซึ่งเราสอบไปในสำนวนการสอบสวนแล้วนะครับแต่ว่าจะเอ่อ
ขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะเพราะมันเป็นเอกสารเป็น
เป็นข้อเท็จจริงในสำนวนการสอบสวนนะครับครับท่านครับ
ในส่วนของภูมิกับสองคนที่ไม่มีรายชื่ออยู่ในภาพข้างบนเนี่ย
จะดำเนินการหรือผิดในข้อกล่าวหาอะไรฮะ ก็อย่างนี้ในส่วนผู้กับเอ่อ
ก็ทั้งหมดแล้วกันผมใช้ว่าทั้งหมดแล้วกันนะครับนะ
ก็เดี๋ยวเราต้องเรียกมาสอบอ่าเราไม่เราต้องเรียกมาดูเอ่อ
คำให้การเดิมทั้งหมดนะครับนะวันนี้เราก็เราเราไว้แล้วว่า
จะต้องแจ้งข้อเก่าหาใครบ้างนะครับใครก็ตามนะครับ
ไม่ใช่ว่าแต่ผู้กับที่ให้การไม่ตรงตามข้อที่จริงนะครับ
หรือละทิ้งหน้าที่เดี๋ยวต้องมาแยกทั้งหมดนะครับ
ที่เหตุเกิดแล้วไม่จับกลุ่มนะครับไม่จับกลุ่มขณะเหตุเกิด
ซึ่งหน้าอันนี้ก็ต้องแยกไปเป็นส่วนๆนะครับนะหนึ่งหนึ่ง
ห้าเจ็ด นะครับนะสองให้การเท็จนะครับมันก็ต้องต้อง

นะครับ ท่านคะที่บอกว่ากำนันนกเอ่อ
คือคืออย่างนี้ก่อนคือก่อนหน้านี้ผมผมไม่ทราบ
แต่ว่าอันนี้เหมือนที่ผมเรียนนะครับว่า วันนี้เราเราตรวจสอบ
ยืนยันแล้วว่าเขาเป็นคนปิดกดปิดกล้องนะแต่ทีนี้เอ่อ
เราเนี่ยยังไม่รู้ว่าเขาปิดเพราะอะไรเราต้องสอบประคำเขานะครับ
เราต้องสอบปากคำสอบคนจัดงานของโต๊ะจีนเพิ่ม
นะครับเพราะว่าเราได้พยานฐานใหม่มา
ถูกไหมครับนะแต่ว่าวันนี้เราแค่สันนิษฐานไว้
นะครับว่าการปิดกล้องของเขาเนี่ยเอ่อคือสิบโมงเนี่ย
เขาคงยังไม่ถึงขนาดต้องตั้งใจไปฆ่านะครับนะอ่านะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็สันนิษฐานในฐานะเป็นเจ้าที่สืบสวน
นะครับนะแต่ส่วนความจริงเมื่อนั้นเราต้องสอบสวน
นะครับนะในวงจรปิดมีการเบลอภาพบุคคลในภาพอยู่อยู่บางภาพ
บุคคลเหล่านั้นเป็นใครแล้วก็ทำไมต้องเบลอฮะ อ๋อคือในวงจรปิดนั้นไม่มีเบลอ
มันก็เป็นภาพไกลบ้างอะไรบ้างนะครับมันมีแสงไฟเอ่อมันเอ่อ
คือมันไม่มีเบลอภาพนะครับมันมีแสงไฟบ้างมีอะไรบ้าง
แต่ว่าเราไล่ได้หมดในวงในกล้องเนี่ยเรารู้หมดทุกคนแล้ว
นะครับว่าใครอยู่ตรงไหนบ้างใครเป็นใครยังไงนะครับ
แต่เพียงแต่ว่าเราต้องมานั่งดูอันนี้ชุดสืบสวนดูมาสองวันแล้ว
นะครับก็ตอนนี้ดูจนละเอียดยิบดูจนแตกฉานแล้วครับว่า
ใครอยู่ที่ไหนบ้างนะครับนะก็ก็ไม่มีอะไรที่ที่ผิดสังเกต
คือในกล้องมันทำอะไรไม่ได้นะครับนะมันทำอะไรไม่ได้
นะมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละนะครับเขาไม่สามารถมาทำเบลอได้
ได้นะครับครับผมดูจากการเมื่อกี้ทำที่ความดีท่านผู้หญิง
ว่าสารวัตรแบงค์หากว่ามีการเจรจาเนี่ยอาจจะไม่
ชัดเจนนะครับ อาจจะมีการขัดแย้งกันมากขึ้นกว่านี้ครับท่านนะอาจจะมีการต่อสู้กับกลุ่มตำรวจที่ไปร่วมงานในวันนั้นนะครับเป็นไปได้ไหมครับ

เพราะว่าถ้าต่อสู้กันก็ต้องมีพยานฐานนะครับ
ใครก็ตามก็ไม่สามารถที่จะลบร่องรอยไปได้หมด

มีกี่กระบอกครับที่พกเข้าไปอะครับ

ผมเชื่อว่าก็น่าจะมีอีกนะครับ
กำนันก็ผมว่าก็น่าจะถึงสี่ห้ากระบอกอย่างน้อยนะครับ
คืออย่างนี้ คือผมมองว่าในในขณะกำลังจัดงานเนี่ยนะครับ
ไอ้กล้องวงจรปิดตัวหนึ่งมันมันไม่ได้ใช้แล้วตั้งแต่ยี่สิบสามสิงหา
นะแต่ที่เขากดปิดตัวนี้นะครับเราก็ต้องสอบเขาว่าคุณกดปิดเพราะอะไรนะครับ
แต่ว่าวันนี้ถามว่าตัวอื่นที่เขาไม่ได้กดปิดเราก็ต้องสอบเขา
ถูกไหมครับเพราะว่าวันนี้เราพบเราก็ต้องให้เขาสอบยืนยันตามนี้
ถูกไหมครับแต่ว่าวันนี้ ถ้าเราตั้งสมมุติฐานจากการสืบสวนเนี่ย
เราก็มองว่าการที่เขาไม่ได้กดปิดบริเวณรอบนอกเนี่ย
เพราะเขาก็บอกว่าไอ้รอบนอกเนี่ยมันไม่เห็นบนโต๊ะอาหารว่ามีใครบ้างนะครับ
แต่ว่าไอ้บนโต๊ะอาหารเนี่ยนะเขาก็มองว่ามันเห็นตัวเขาเห็นตำรวจผู้ใหญ่นั่นเลยมานั่งนะครับ
ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็ถือว่าระดับผู้กลับเนี่ยใหญ่มากนะครับเชิญครับ

ก็คือเรื่องการปฏิบัติหน้าที่กวดขัน

สารวัตรสารวัตรศิวกรนะครับนะ

นะครับก็รถบรรทุกก็มีเป็นร้อยคันนะครับนะ
เมื่อบรรทุกก็ต้องบรรทุกน้ำหนักเกินนะเมื่อ
สารวัตรทางหลวงเข้มงวดเรื่องน้ำหนักไม่ให้เกิน

เมื่อเรียกมาแล้วก็สั่งสมกันมานะครับ

ถามว่า ผมต้องเรียนอย่างนี้

เขาไม่ได้เตรียมการจะมาฆ่าตั้งแต่ตอนเริ่มต้น

นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็เตรียมปืนเอาเอาไว้หมด

เช่นเดี๋ยวว่าก่อนเกิดเหตุประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนี่ย

ว่า มันจะต้องมีการยิงกัน

จึงได้มีการเคลียร์คนแก่ออกไป
เคลียร์ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป
นะครับอ่าแล้วก็เอารถออกอะไรต่าง

อันนี้เรายังไม่มีข้อมูลส่วนนี้นะครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวสอบไปก็จะรู้นะครับนะ

คือวันนี้เราเพิ่งทำได้สามวันนะครับ

นะครับนะเพราะมันไม่มีทางปิดได้หรอกครับ

วันนี้กล้องวงจรปิดมันเปิดออกมาหมดแล้ว

หรือไม่ใช่ว่าถูกทำลายไป

นะอันนี้อันนี้ก็ชัดเจนนะครับ

ย้อนกลับไปที่กล้องวงจรปิดที่ท่านบอกว่า

ภาพนี้ครับอยากให้อธิบายความชัดเจนว่า
ภาพนี้มันเบลอคนเพราะ

ก่อนหน้ารูปนี้หน่อย ก่อนก่อนหน้ารูป

เราก็เบลอในส่วนที่จะให้เห็นเฉพาะของการช่วยเหลือ

แต่ตัวเต็มเนี่ยมันไม่มีการเบลอครับ

เราพิสูจน์ทราบตัวบุคคลทั้งหมดแล้วครับ

ย้อนกลับไปเมื่อกี้ อ่าเอาไปภาพ
อันนี้ใช่ไหมอะ

ตรงนี้เนี่ยเรายังต้องขอคุยกับพนักงานสืบสวนสอบสวนก่อนนะครับ
เขาไม่เห็นในมุมนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ช่วยนะครับ

ขอให้ดูทุกมุมก่อนนะครับขอให้พนักงานสืบสวนสอบสวน
วนได้ดูให้ชัดเจนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะบอกว่า

อันนี้ชัดเจนก่อนครับ ครับมี

ที่ในภาพนี้มันมีการอ้างว่า

ลักษณะทรงนี้แต่รองเท้าเป็นสีขาว

สวัสดนรงค์เนี่ยจะนั่งรถกระบะไป

ถ้าไปดูในในกล้องที่โรงพยาบาลเนี่ย

นั่นคือสารวัตรนรงค์นะครับ

นะเขาเขาไม่ได้ช่วยคนเจ็บ

พี่อ้วนนะ ตัวตัว
ช่วยคนเจ็บใช่ไหม อ่าเขาไปเองเขาไม่ได้ช่วยคนเจ็บนะครับ ไปเองครับ ท่านครับพอจะมีภาพที่บรรยายก็ได้ครับว่าพอจะมีภาพที่คุ้มกันกำนันนกหลังเกิดเหตุ ยังยังยังไม่ได้ก่อนตอนนี้
อันนี้ให้ดูแค่นี้ก่อนนะเอ่อต้องต้องเอ่ออันนี้มันเป็นคือ
ภาพเนี่ยเราให้ดูทั้งหมดไม่ได้เหมือนที่เรียนนะครับ
เพราะว่ามันเป็นส่วนสำคัญในสำนวนการสอบสวนไม่งั้นเอ่อ
ตำรวจก็จะทำงานยากขึ้นทนายจะรู้ละเอียดมากขึ้นนะครับ
นะเพราะฉะนั้นเราเราให้มากกว่านี้ไม่ได้นะครับต้องต้องกราบเรียนขออนุญาตเชิญครับเชิญครับ ท่านครับในส่วนของ ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ จุดที่ติด

บริเวณนั้นเนี่ยไม่มีใครนอกจากกำนันนกนะครับแต่มุมของ
เซิร์ฟเวอร์ที่ตั้งอยู่เนี่ยมันอยู่ใต้กล้องวงจรปิด
มีเห็นเดินเข้าไปแล้วก็หายไปนะครับ
เพราะกดปิดมันไม่ได้ใช้ขั้นตอนอะไรมาก
เลือกปิดเฉพาะตัวกล้องบางกล้องนะครับ
มีครับแต่ไม่ได้นำมาครับ
ก็รู้ก็รู้ทุกคนรู้ทุกคนนะก็ตำรวจทางหลวงก็รู้หมดนะครับนะ
คือคือสารวัตรก็เป็นตำรวจทางหลวงนะเพราะฉะนั้นตำรวจทางหลวงก็รู้หมด
ตำรวจภูทรก็รู้นะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยยิ่งรู้
น้องกำนันนกยิ่งรู้อยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นตำรวจรู้หมดแหละว่า
ว่าว่าเพราะเรื่องนี้มันมันไม่ใช่เรื่องที่เอ่อ
มันไม่ใช่เรื่องที่ที่ปกปิดได้นะครับและอย่าง เหมือนกำนันนกเนี่ย
เขาก็เป็นผู้กว้างขวางที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นตำรวจภูทรเนี่ยก็
ที่ไปอยู่กับเขาก็ต้องรู้หมดว่าว่าลูกพี่เขามีปัญหาอะไรกัน

ก็ ผมมองว่าก็ ก็เยอะแต่ว่าแต่ว่าจะบอกว่าเกินครึ่งเลย
แต่แต่รู้ทั้งหมดนะฮะว่า เกิดที่มาในงานก็ต้องรู้ปัญหา
นะครับนะว่าว่ามีปัญหาอะไรกันนะครับนะไอ้ความขัดแย้งนี่มัน
มันก็คงจะสั่งสมมาอยู่แล้วแหละครับนะ เมื่อสักครู่มีสองประเด็น
คือหนึ่งการขอย้ายจากอาร์ตแล้วก็สองเรื่องของการขอของาน
แล้วก็ อย่างเข้มแข็ง แล้วแล้วเรื่องที่มีกระแสข่าวมาตลอด
มันมีการดวนเหล้าออนเดอะร็อกกันในงานนะคะแล้วก็ทำให้มีปากเสียงกัน
อันนี้เท็จจริงยังไงคะ เรามีไหม มีมีก็ก็อันนี้ใบนี้ก็ส่วนหนึ่ง
มือนกันนะครับก็มีการดวนเหล้ากันใช่ไหมอ่า ครับก็มีการดวนเหล้ากัน
ระหว่างสารวัสสิวกับระหว่างสารวัสสิวกับกำนันนก
ครับ คือคืออย่างนี้เอ่อผมอธิบายอย่างนี้ คือไอ้เรื่องด่วนเล่า แล้วเกิดการท้าทาย
เนี่ยนะมันก็เป็นอีกส่วนเดียวนะครับแต่ว่าเอ่อ
เมนหลักเนี่ยนะก็คือมันเป็นความที่เอ่อ
การไม่พอใจการทำหน้าที่ของสารวัตรคนนี้อยู่ก่อนแล้วนะครับ
นะจากการที่กวดขันทำให้รถลาเขาวิ่งลำบาก

แล้วก็วกมาเรื่องการขอรุ่นน้องแล้วไม่ได้
นะครับนะแล้วก็การโดนเล่าต่างเนี่ย
มันก็เป็นการหยามไปหยามมานะครับ
ทีนี้มันก็จึงเป็นเหตุต่างที่ตามมา
ไปครั้งแรกครับ
ผู้กับผู้กับ ชักชวนด้วยเหตุใดคะ ผู้กับเบิ้มก็เป็นผู้บัญชานะครับ
ก็เรียกไป ผู้กับเบิ้มก็รู้จักกับกำนันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เพราะเป็นผู้กับทางหลวงที่นี่นะครับนะเพราะฉะนั้นก็สารวัตรสิวก็เพิ่งมา
นะก็เรียกไปเอ่อแนะนำไปพูดคุยไปอะไรต่างให้สนิทกันว่างั้นเถอะนะครับ
นะก็ก็ก็เรียกไปเพื่อจะให้รู้จักมักคุ้นกันสนิทกันแต่หน้าที่ตัวเองก็
รู้จักสนิทเขาอยู่แล้วนะครับแล้วผู้กับเบิ้มเนี่ยก็เรียกมาเอ่อ
หลายคนเหมือนกันนะครับนะเพราะว่าคือการประกอบธุรกิจของกำนันนก
ก็จะเอ่อใกล้ชิดกับตำรวจทางหลวงนะครับเพราะต้องเอ่อ
เพราะต้องประสานงานเรื่องรถบรรทุกนะครับนะครับผม
อันนี้อันนี้ผมยังไม่ทราบลึกขนาดนั้นนะครับแต่เอาเป็นว่าเอ่อ
ปัญหาของเขาปัญหาหลักเนี่ยนะฮะก็เกิดจากการทำหน้าที่
อย่างเข้มแข็งของเขานะครับนะการกวดขันการไม่ให้รถบรรทุก
หนักเกินวิ่งเกินน้ำหนักกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดแล้วกัน
นะครับนะแล้วก็มาเรื่องการขอลูกน้องนะครับนะแล้วก็เป็นเหตุ
สั่งสมมาครับมันก็ วกมาเรื่องการดื่มสุราต่าง
นะครับนะซึ่งการดื่มสุราก็เป็นเรื่องรองนะครับนะ
แต่ปัญหาหลักก็คือการทำหน้าที่นะครับนะถ้า ถ้าเขาไม่รับผิดชอบ
บนทางหลวงตรงนี้นะครับเขาก็คงไม่มานั่งกินอยู่ตรงนี้
นะครับนะเออนะครับ กล้องวงจรปิดหลังจากที่นำตัวส่งโรงพยาบาล
เห็นไหมครับว่ามีการทำลายหลักฐานจากภาพตรงนั้นได้ไหมครับ
มีไหมเนี่ยไม่มี ในกล้องที่อย่างที่เรียน
กล้องนั้นที่จับมาที่โต๊ะมันไม่มีไม่เห็นนะครับถูกกดปิดไป
เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาของคนบนโต๊ะเราจะไม่เห็น
เราจะเห็นหลังจากเกิดเหตุจากกล้องตัวนี้นะครับกับ
ก็มีคำมีคำให้การให้การพยานให้การไว้หลายปากชัดเจน
แต่ว่าเปิดเผยไม่ได้นะ

หลังจากที่มีการยิงแล้วเนี่ยนะครับ ชุด ของกำนันทั้งหมดก็เข้า cover พื้นที่
นะครับก็เป็นการ รักษาความปลอดภัยกับ

บางคนก็ชักปืนออกมานะครับอ่าเช่นอย่างไอ้เนี่ยอย่างไอ้
อย่างไอ้ไอ้เร่งก็ชักปืนออกมานะครับนะเพราะฉะนั้นหลังจากการยิงแล้วเนี่ย
ทุกคนก็เข้าเอ่อ cover พื้นที่ทั้งหมดนะครับนะแต่ตำรวจนะก็เอ่อ
แตกกระเจิงนะครับแล้วก็ไม่ได้เข้าจับกลุ่มไม่ได้เข้าทำหน้าที่
เหมือนที่ผมเรียนนะครับนะเพราะฉะนั้น หลังจากการยิงแล้วเนี่ย
นะครับก็มีการช่วยเหลือคนเจ็บก็โดยเนี่ยมีสารวัตรอกของทางหลวง
สวัสนรงค์ ดาบตำรวจต่างนะครับที่บอกมี สามสี่ คน
เนี่ยนะที่ช่วยแล้วก็มาช่วยซ้ำก็คือช่วยรองวสิน
รองวสินเนี่ย เขาเดินเดินมาเขาก็ล้มนะครับ
แต่ภาพเราไม่ให้ได้ดูละเอียดนะครับนะผมก็เล่าให้ฟังแล้วกัน
รองวสินเขาเดินเดินมาเขาก็ล้มฟุบ ลงบน ลานจอดรถนี่แหละ
นะครับสารวัตรนรงค์ก็เลยเข้าไปช่วยนะเราเอาขึ้นรถนะครับครับผม
มีมีเอ่อก็ต้องมีอะก็ต้องเป็นตำรวจ นะครับเอ่อ
ในการแนะนำต่างนะครับก็ต้องเป็นตำรวจนะครับ
แต่ว่าคืออย่างนี้ผมต้องเรียกว่าคำว่าเหตุเกิดนะครับนะ
ยังไงมันต้องทิ้งร่องรอยไว้นะครับมันไม่มีทางลบรอย
มันเหมือนเล่นเกมอะนะสมมุติเป่านกหวีดเอ่อบอกเอ่อ
ให้เวลา ยี่สิบ นาทีนะครับเป่าปิ๊ดเนี่ยครบ ยี่สิบ นาที
มันก็ต้องทิ้งร่องรอยไว้นะครับนะเอ่อยังไงเดี๋ยวมันก็ไล่ไป
เรื่อยนะครับมันก็จะเห็นตอนนี้ก็ เห็นเยอะมากแล้ว
นะครับนะเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามไอ้หลักฐานพวกนี้มันปิดไม่ได้หรอก
นะครับนะมันก็ ทุกคนต้องรับสภาพนะครับ
วันนี้ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือเป็นพลเรือนนะครับนะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเอ่อประชุมกันแล้วก็จะเอ่อ
พิจารณาร่วมกันว่าจะแจ้งข้อเก่าหาตำรวจคนไหนบ้าง
แล้วแจ้งข้อหาอะไรบ้างดูแล้วภาพรวมส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็น
หนึ่งห้าเจ็ด เป็นหลักนะก็คือการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
การ ไม่ทำหน้าที่การทิ้งที่เกิดเหตุ

นะครับผม มีส่วนร่วมช่วยผู้บาดเจ็บไหมครับ
ที่เท่าที่เห็นก็เหมือนที่ผมเรียนนะครับว่าเอ่อ
ตอนนี้ก็ ถ้าที่ท่านดูชื่อก็จะไม่เห็นใช่ไหมครับนะ
ก็จะไม่เห็นนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าท่านดูชื่อเอ่อ
ก็จะไม่มีใช่ไหมครับชื่อที่ช่วยก็จะมีนรงสลาวุฒิชนะนัท
ทศพลตรงนี้นะครับที่ช่วยก็จะไม่เห็นมีชื่อ
ปรากฏเป็นผู้กับพญาไทนะครับนะ เดี๋ยวอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะประชุมกันนะครับเพื่อเพื่อจะเอ่อ
ลงรายละเอียดนะว่าใครผิดเรื่องอะไรบ้าง
อันนี้ต้องทำอย่างรอบครอบนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เรา
กว่าจะนั่งเรื่องนี้ได้ก็ กว่าจะหาคำตอบได้ว่า
ไอ้กล้องนี่มันหายไปไหนอีกตัวเนี่ยมันก็หมดไปวันหนึ่งแล้ว
นะครับ ฝั่งพลเรือนก็ต้องมีคดีนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พรุ่งนี้ก็ต้องมานั่งไล่รายละเอียดว่าจะดำเนินคดีฝั่งพลเรือนส่วนไหนบ้าง

วันนี้ที่แจ้งก็แจ้งไปสองคนตอนนี้นะครับก็คือตัวนายต่องนายเด้ง
ที่เป็นญาติของนายกนะครับเป็นน้องของเลขา
นายกอบจ นะครับก็แจ้งเรื่องอาวุธปืนนะครับ
แต่ว่าเรื่องการทำหน้าที่ต่างบริเวณโดยรอบเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาสกัดทั้งหมดนะครับ ก็รวมทั้งหมดนะ
ใครคือมัน ก็แต่เรื่องการให้การเท็จก็ต้องไล่ไปทั้งหมด
นะครับข้อหาพื้นฐานที่ต้องโดนก็คือเรื่องให้การเท็จต่อเจ้าพนักงานอยู่แล้ว

นอกจากกล้องวงจรปิดในบ้านที่ถูกทำลายแล้วยังมีกล้องอื่นหรือว่ากล้องนอกบ้านที่ถูกทำลายด้วยไหมครับหรือส่วนอื่น ส่วนอื่นไม่มีแล้วครับ